เที่ยวทริปนี้ไม่สนุกซะแล้วนะครับที่ม่อนแจ่มเพราะว่าไฟไหม้บ้านพักคนงานบนม่อนอิงดาวนะครับ
ไฟมันไหม้อย่างเร็วเลยครับอย่างที่ผมพูดปิดเบรกไปเมื่อสักครู่
คือคนงานเนี่ยหรือว่าพนักงานเนี่ยบอกว่าไปย้ายรถไปย้ายรถเดี๋ยวย้ายรถไม่ทัน
มีรถถูกไฟเผาไปเหมือนกันครับ
กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าไร่ดอยช้างที่ดอยม่อนแจ่มนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
บันทึกภาพวินาทีชุลมุนนี้เอาไว้ครับคุณผู้ชมดูภาพไปนะครับผมเล่าไปด้วย
เป็นช่วงขณะที่กลุ่มควันไฟลอยออกมาจากบ้านพักคนงานของม่อนอิงดาว
หลังสีน้ำตาลที่เห็นทางซ้ายมือของจอนะครับนี่แหละฮะนี่โอ้โหนี่ไฟลุกแล้ว
ตอนแรกมันเป็นแค่เปลวไฟเล็กครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นที่ภายในบ้านพักทำให้ไม่มีใครสังเกตเห็น
กว่าจะเห็นอีกทีก็ลุกลามซะแล้ว
ชาวบ้านที่เดินอยู่ใกล้ๆนะครับเห็นว่าไฟกำลังโหมไหม้อย่างหนักก็เลยร้องตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้แล้วก็ช่วยกันหาน้ำมาดับไฟ
บางคนไปตะโกนเรียกลูกค้าครับให้ย้ายรถยนต์ที่จอดใกล้กับบ้านพักออกไปซะเดี๋ยวจะคุมไฟไม่ได้นะครับ
สักพักหนึ่งก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น
ชาวบ้านจึงพากันวิ่งหนีครับแล้วก็แจ้งหน่วยดับเพลิงของเทศบาล
ให้เข้ามาดับไฟนะครับก็ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง
เสียหายสิครับรถยนต์ของนักท่องเที่ยวนะครับถูกไฟไหม้
บริเวณท้ายรถเสียหายไปสามคันรถตู้นะครับถูกไฟไหม้ที่หลังคารถ
ส่วนในตัวบ้านนะครับถูกไฟไหม้วอดไปทั้งหลัง
มีรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในบ้านเหลือแต่ซากครับ
เงินสดของนายแดงนายแดงเป็นเจ้าของบ้านพักเนี่ย
เขาบอกอุตส่าหยอดกระปุกเอาไว้นะนับทุกวันเลยหยอดไป
นับไปสองหมื่นกว่าบาทอันตรฐานไปกับกองไฟครับ
สร้อยคอทองคำเขาบอกว่ามีอยู่สองบาทสองสลึง
รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านถูกไฟไหม้หมดครับ
นะฮะเนี่ยครับหมดจริงจริงนะฮะ
เหลือแต่โครงแบบนี้เลยหลังจากตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
มีชาวบ้านเห็นประกายไฟมันลุกขึ้นที่เสาไฟฟ้า
สักพักเนี่ยบ้านของนายแดงก็มีควันไฟเนี่ยพวยพุ่งขึ้นมา
จากนั้นเนี่ยไฟก็ลุกไหม้ทั้งหลังครับ
เรื่องต้นสันนิษฐานแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ไฟฟ้ามันน่าจะรัดวงจรแต่รัดจากอะไรล่ะ
คือไฟที่ใช้กันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มันต่อมาจากหม้อแปลงของโครงการหลวง
แล้วเป็นแบบต่อพ่วง นะฮะต่อพ่วงมาก็อาจจะเกิดไฟช็อตได้

อากาศเริ่มหนาวนักท่องเที่ยวอยากไปสัมผัสอากาศหนาวที่ดอยม่อนแจ่มกัน
ก็อาจจะมีการใช้ไฟในปริมาณมากนะครับ
จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นฮะ